แห่นาคปีภาษจะบันเลงเพลงกลม
เมื่อขบวนเดินเวียนขวารอบอุโบสถสามรอบแล้ว
บิดามารดาจะจูงมือนาคเข้าโบสถ์ถวายให้แก่พระ
เริ่มพิธีนาคจะเข้าไปกราบบิดามารดาเพื่อรับผ้าไตร
แล้วเปล่งวาจาขออุปสมบท
จนเมื่ออุปชาสวมอังสะให้นาค
ปีภาษจะเริ่มบันเลงเพลงสาธุการ
เมื่อห่มจีวรและเปล่งวาจาขอสรณะและศีลแล้ว
จึงไปรับบาทจากบิดามารดา
เมื่อพระอุปชาและคู่สวดดำเนินพิธีกรรมจบแล้ว
ภิกษุใหม่จึงถวายเครื่องทัยธรรมแล้วกรวดน้ำ
ปีภาดบันเลงเพลงกราวรำเป็นการจบงาน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน